มาดูเหตุระทึกพึ่งแตกรังต่อยจนมามีผู้ได้รับบาดเจ็บนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะเป็นแม่กับลูก
ลูกเนี่ยเป็นสับปะเหลออยู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ
ขนาดกู้ภัยจะไปช่วยกู้ภัยก็โดนด้วยเหมือนกันก็โดนต่อยด้วยเหมือนกัน
ดูสิคะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นภายในสุสานไตรลักษณ์นะคะ
อยู่ที่อำเภอเมืองที่จังหวัดลำปางเกิดตอนเย็นของเมื่อวาน
นี่เป็นจุดที่เกิดเหตุคุณผู้ชมเพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยจริงเขามีการเผาศพกันอยู่
ใช่ครับ แล้วเนี่ยควันจากการเผาเนี่ยควันจากปล่องเมนเนี่ย
มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พึ่งหลวงแตกรังนะคะ พึ่งหลวงทำรังอยู่บนต้นไม้
ใกล้ปล่องเมนตรงนี้นะฮะ เออแล้วนี่ทีมกู้ภัยสว่างธรรมสถาน
ลำปางเนี่ยก็ต้องไปช่วยเหลือคนเจ็บก่อนโดนผึ้งหลวงเนี่ยเขาบอกว่าโดนเนี่ยห้าสิบกว่าตัวรุมต่อยถามว่าเอาแล้วรู้ได้ยังไงอะนับตัวผึ้งเหรอมันบินไปบินมาเปล่าค่ะคุณผู้ชมเขานับจากเหล็กในเห็นไหมตามมือตามแขนหน้าเนอร์นี่บวมปูดไปหมดเลยก็ทีมกู้ภัยก็เอาตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลลำปางนะคะคนเป็นแม่เนี่ยคือนางแสงล่าเปล่งปวนจูอายุหกสิบเก้าปีส่วนเมื่อกี้คือลูกชายค่ะนายเอกชัยเปล่งปวนจูอายุสี่สิบสามปีลูกเนี่ยเป็นสัปเหร่อประจำสุสาน
แล้วคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟัง ตอนนั้นเนี่ยนะเผาศพชาวบ้านรายหนึ่งอยู่ แล้วควันเนี่ยมันลอยจากปล่องเมนไปถึงรังของผึ้งหลวงที่อยู่บนต้นไม้ เท่านั้นแหละค่ะ รังของผึ้งเนี่ยถึงแม้ว่าจะห่างจากตรงที่เขาเผาศพประมาณ สิบห้า เมตร ก็ตาม แต่พอควันมันไปถึงผึ้งหลวงรังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ครับยมันแตกฮือบินเข้ามาแล้วก็มาต่อยสัปเหร่อแม่ลูก ซึ่งแม่ลูกเนี่ยบ้านพักก็อยู่ใกล้ๆกับเมนเนี่ยแหละนะคะ ทั้งคู่ก็ได้รับบาดเจ็บ
ที่ไปช่วยเนี่ยก็โดนต่อยด้วยเหมือนกันก็ พอเกิดเหตุแบบนี้แล้วโหคนเจ็บนี่ต้องเร่งเอาเหล็กในออกนะแล้วตอนที่ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปที่สุสานนี้ก็ไปเห็นเนี่ยค่ะรังผึ้งหลวงมันยังอยู่ในจุดเดิมอยู่เลย ทั้งทั้งที่กู้ภัยเนี่ยตอนแรกก็มีการเผาทำลายรังผึ้งไปรอบนึงแล้วนะตอนเราไปถึงก็ยังเจอครับ อยู่ทีนี้
เราก็เลยไปคุยกับผู้เป็นแม่ที่ได้รับบาดเจ็บค่ะผู้เป็นแม่เนี่ยนะพา

ฟังเอาฟังคุณแม่เล่าค่ะ อ๋ออยู่อยู่นี่ครับแม่ หน้าตานี่แมนหมดอะ โอ้กี่กี่กี่ตัวตะแบบหมอ ประมาณห้าหกสิบห้าหกสิบมือนี่หำสองข้าง ถ้าบะหนุ่งเสียยาวนี่ตายคำเตีย มันมาสูนหัวยา

เป็นเชื้อเพลิงในการเผาศพนะครับ
แต่ปรากฏโอ้โหมีพึ่งตัวหนึ่งมันมาตอมหัวยายปัดไปตัวหนึ่ง
ปรากฏว่าโอ้โหหลังจากนั้นมันมาเต็มไปหมดเลย ค่ะ
นี่แหละก็เลยโดนต่อยแบบนี้ทีนี้ทำยังไงอะ
ลูกชายเผาศพอยู่บนเมนไงก็วิ่งหนีกันคนละทิศคนละทางเลยนะคะ
ทีนี้ตามหน้าเนี่ยนะมีเหล็กในอยู่ทั้งที่หน้าที่หัว
เนี่ยนะประมาณสามสิบกว่ากว่าเหล็กในอะมันเออ
แล้วก็ตามกระจายอยู่ตามมือตามคออีกค่ะอีกยี่สิบกว่า
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ของเทศบาลนครลำปางเนี่ยให้มาสนับสนุนภารกิจ

กู้ภัยเขาก็เอาผ้าชุบน้ำมันก๊าซพันกับท่อนไม้
หลังจากนั้นก็เผาทำลายแต่ตอนนักข่าวของเราไปยังเจอ

ไปดูตอนเผามีไหมฮะภาพที่กู้ภัยเนี่ยไปเผาทำลายคือโอ้โห
ต้องเอารถเครนขึ้นไปนะคุณ ยกกระเช้าขึ้นไปสูงขนาดนี้เลยนะครับแล้วก็ไปจุดไฟเผานะฮะ ใช่ค่ะ